คุณผู้ชมครับครูบาบุญชุ่มท่านเป็นห่วงเด็กแล้วก็โค้ชเอกนะครับ

ก่อนหน้านี้มีการไปทำพิธีที่บริเวณถ้ำหลวงมาแล้วถึง๓ครั้ง
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าครูบาบุญชุ่มเนี่ย
ก็นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เด็กทั้งสิบสามคนให้ปลอดภัย
โดยไม่ยอมพูดจากับใครหรือเรียกว่าปิดวาจามาแล้วถึงสามครั้งนะครับ
ก็อยู่ที่กุฏิกลางน้ำ
แต่เมื่อเช้าวันนี้นะฮะเช้าวันที่เจ็ดกรกฎาคมเนี่ย
ถือว่าเป็นวันครบช่วงของการปิดวาจารอบที่สามแล้วนะ
ดังนั้นเมื่อเช้านี้นะฮะครูบาบุญชุ่มยานสังวโร

โดยการเดินทางออกจากกุฏิกลางน้ำครั้งนี้

หลายร้อยคนนั่งเรียงรายอยู่รอบข้าง
ตั้งแต่หน้ากุฏิยาวไปจนถึงพระอุโบสถ
พร้อมกล่าวคำว่าสาธุตลอดทาง
ด้วยความเลื่อมสายศรัทธาในพระครูบาบุญชุ่ม
เพราะจริงลูกศิษย์ลูกหาไปเฝ้าครูบาบุญชุมหลายวันแล้วนะ
แต่ไม่ได้เข้าพบนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้ากราบ
เพราะว่าครูบาบุญชุ่มขอปิดวาจาขอทำสมาธิแผ่เมตตานะครับ
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสพูดคุย
กับนางอุ่นใจสิริคุณลูกศิษย์ของครูบาบุญชุ่ม
เล่าให้ฟังนะครับว่าพวกเธอรวมกลุ่มการเดินทาง

ตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
บางส่วนก็นั่งเครื่องบินมาบางส่วนก็นั่งรถส่วนตัวมา
ซึ่งเธอนั้นเป็นลูกศิษย์มาร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว
เพราะเลื่อมสายศรัทธาในตัวครูบาบุญชุ่ม
โดยท่านสอนไม่ให้งมงายแต่สอนให้ไม่ยึดติดกับสิ่งใด
พร้อมกับให้กำลังใจน้องทั้งสิบสามคนภายในถ้ำ
ใจดีต่อคนที่ตกทุกข์ได้ยากเมื่อก่อนเนี่ยเคยตาม
พาะกับคนยากคนจนเนี่ยท่านเมตตาสูงมากก็เลยเกิดความ
ศรัทธาลุ้นน้องทั้งสิบสามคนมาตลอดเลยค่ะ
แล้วก็ขอให้น้องปลอดภัยออกมาได้
แล้วก็ ป้าป้าหรือประชาชนชาวไทยเนี่ย
ดีใจมากที่น้องออกมาได้ปลอดภัยได้
ตอนนี้ขอให้น้องออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาก็จะมาถวายอาหารใช่ไหม
จากนั้นก็หลังจากครูบาฉันอาหารเสร็จแล้ว

ศิษย์ลูกหาบอกว่าจะเอาอาหารนั้นมากิน
เพราะถือว่าเป็นข้าวทิพย์เป็นน้ำทิพย์ของครูบา

ได้เปิดเผยว่าครูบาบุญชุ่มเป็นห่วงเด็กทั้งสิบสามคนมาก

ท่านได้นั่งสมาธิแผ่เมตตาและอธิษฐานให้เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าแม่นางนอนและพญานาคผู้ดูแลถ้ำ

เพราะท่านได้นิมิตเห็นจริงว่าเด็กกลุ่มนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับลูกศิษย์ของครูบาบุญชุ่มส่วนหนึ่งยังนำยารักษาโรคมาถวายให้กับครูบาบุญชุ่ม
เพื่อให้ครูบานั้นนำไปใช้สำหรับการปฏิบัติธรรมภายในถ้ำ
ในช่วงเข้าพรรษาที่จะถึงนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามว่าครูบาบุญชุ่มท่านจะไปปฏิบัติธรรมภายในถ้ำหลวงหรือเปล่าแต่ลูกศิษย์บอกว่ายังไม่แน่ใจเพราะว่าครูบาบุญชุ่มยังไม่ได้บอกอะไรแต่ก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นถ้ำหลวงเพราะว่าเป็นวัดที่ท่านอธิษฐานจิตเพื่อให้เจ้าหน้าที่ค้นพบน้องๆและโค้ชทั้ง สิบสาม
ที่ติดอยู่ภายในถ้ำจนพบนะครับ